หากเธอเดินเข้ามาในชีวิต
ไม่ว่าเธอจะเป็นอย่างไร
จะโอบกอดเธอ รักเธอหมดใจ
จะฝากหัวใจกับเธอ
ฉันจะลดกำแพงทุกอย่าง
ฉันจะดูแลเธอไม่ห่าง
แต่ฉันพร้อมจะทำทุกทาง
ก่อนที่จะสา
ย
หากไม่มีวันพรุ่งนี้
ฉันจะบอกความรู้สึก กับเธอได้อย่างไร
อยากให้เธอกอดฉันเอาไว้
ด้วยความจริง
จากหัวใจ ที่เธอ เคยให้ฉัน

เดี๋ยวนะคะเมื่อสักครู่เพลงที่เพิ่งจบไปฟังสดๆแบบได้ใกล้แบบหูแบบนี้
ต้องเรียกว่าเป็นบุญหูมากค่ะคุณผู้ชมชาว
ขอบคุณ ค่ะ หากไม่มีพรุ่งนี้ใช่ หาก ไม่มีพรุ่งนี้ เนื้อหาดีมา

ใช่ งั้นต้องรีบมีกันสักวันนี้แหละค่ะ ใช่

วันนี้นะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเพลงนี้พิเศษจริงๆ เพราะว่าจะเป็นวันแรกที่ปล่อยซิงเกิลด้วยใช่ไหมคะ?
จริงๆก็เอ่อปล่อยมาสักพักแล้ว แต่ว่าเอ่อตอนนี้กำลังใกล้จะมีคอนเสิร์ต
เพลงก็ปล่อยมาสักพักแล้วแล้วก็เพลงนี้ก็จะไปเขาเรียกว่าอะไรพี่ทำเวอร์ชันพิเศษ
เพราะว่าในคอนเสิร์ตพี่วันที่หนึ่งที่สองมิถุนายนนี้เนี่ยจะเป็นแบบเอ่อร้องกับวงออเคสตรา
เพลงนี้ก็เลยจะได้เรียบเรียงขึ้นมาใหม่สำหรับออเคสตรา หกสิบ ชิ้น ค่ะ
เดี๋ยวนะครับคุณผู้ชมร้องปกติเสียงพี่กบก็ทรงพลังเพราะมากอยู่แล้ว
และนี่มีความพิเศษออเครสต้าหกสิบชิ้นเลยทีเดียว
จะมีเพลงของพี่กบนี้เพลงดังทั้งหมดเลยขนมาหมดเลยหรือเปล่าคะ
ก็เพลงไทยส่วนหนึ่งแต่ว่าเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงสากลนะคะ
เป็นเพลงฮิตของของของดีว่าในยุคต่างๆอะไรอย่างเงี้ย

เอาว่าเล่นใหญ่จัดเต็มคุณผู้ชมวันนั้น

บอกเลยว่าอยู่ในวงการมา
จะพูดตัวเลขได้ไหมเนี่ยอยู่ในวงการมาเกือบยี่สิบปีหรือเปล่า
โอ้ ย ก็ก็สิบหกปี อะค่ะถึงไหมคะพี่ กบถึงไหมสิบหก
แหม่ อีกสี่นิ้วเอง
อีก อีกแป๊บเดียว ค่ะ อีกสี่นิ้ว อีกแป๊บเดียวนะคะ

เออก็คืออ่าสำหรับเพลงหากไม่มีพรุ่งนี้
พี่พี่กบแต่งเป็นครั้งแรกที่แต่งเนื้อได้อะไรเงี้ยก็เลย
ก็เลยออกซิงเกิลแล้วก็ประจวบเหมาะกับคอนเสิร์ตที่กำลังจะมี
คือเราอยากจะทำมาตั้งนาน แล้วล่ะ แล้วก็ครบ สิบหก ปีพอดีค่ะ ค่ะ
ก็เลยถือโอกาส ฉลองคอนเสิร์ตนี้ด้วย ค่ะ
แล้วก็คืออยากให้เป็นคอนเสิร์ตที่เป็นตัวเลือก
ให้กับผู้ฟังที่ชอบแบบเน้นการฟังอะไรแบบเนี้ย
ขอชื่อคอนเสิร์ตอีกครั้งเราขายของเต็มที่เลยพี่กบวันนี้
ค่ะ ก็คอนเสิร์ตมีวันที่ หนึ่ง และ สอง มิถุนายนนี้นะคะค่ะ
ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
พูดถึงแขกรับเชิญเพื่อนร่วมวงการของเรา

ก็นอกนอกจากเพื่อนๆ พี่ๆ ที่เรียนดนตรีด้วยกัน

ก็เชิญพี่กบทรงสิทธิ์นะคะ คู่ดิฉันขาดไม่ได้
คือทุกคนเนี่ยก็น่ารักมากก็คือแบบเคยทำงานด้วยกัน
แต่อย่างบีเนี่ยคนอาจจะไม่ทราบว่าเคยร้องเพลงด้วยกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อย่างครูกิตก็ทำงานอยู่ พี่กบนี่ชัดเจนอยู่แล้ว
ทุกคนก็น่ารักจะมาช่วยเติมสีสันในคอนเสิร์ตเรียกว่าอย่างนี้
จะเรียกว่านำตัวพ่อตัวแม่ขึ้นบนเวทีเลยหรือเปล่า
ทั้งพี่กบทรงสิทธิ์ พี่กบ พี่กบเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าตัวแม่เหมือนกัน ตัว พ่อพ่อพ่อ
ใช่ไหม จัดเต็มเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวกลับมาพูดถึงเรื่องของเพลงหน่อย
หากไม่มีพรุ่งนี้อะไรจะไปอินเนอร์ขนาดนั้นคะพี่กบ

ก็ก็เรื่องส่วนตัวด้วยนิดหน่อย
อะไรเงี้ยแล้ว ก็เรื่องจากคนรอบตัวที่เราเห็น ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมทั้งแบบนะ
ออกแนวปลงค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้
มันมีโซเชียลมีเดียแต่รู้สึกว่าคนห่างกัน
จริงแล้วคนห่างกันเกินไป
คุยกันในนี้แต่ไม่เคยเจอหน้า

เราอยู่อะไรกับตัวเองมากๆจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ย

เขียนเผื่อให้เป็นข้อ

อย่ามัวแต่สังคมก้มหน้าเงยหน้ากันมา

เดี๋ยวถามพี่กบก่อนละกันหลายคนเวลาขึ้นคอนเสิร์ต
ตัวแม่ต่างคุณผู้ชมมักจะชอบมีเซอร์ไพรส์

ขยับขาหรือเปล่า ก็เซอร์ไพรส์สองขวบ
จะไป อยู่แถวคนดูอะไรอย่างนี้

ร่วมสนุกกันได้ เลยแล้ว ค่ะ

เผื่อเผื่อจะหมดนะ อะเริ่มขายที่ไหน
ยังไงพี่กบตัวเต๋อ ไทยทิเก็ตเมเจ
ค่ะ ซื้อได้แล้วเลยออนไลน์ก็ได้ อย่าอย่ารอนะคะ
เพราะถ้ารอแล้วที่ที่ดีๆจะหายไป นี่ไงเจ้าของคอนเสิร์ตเขาอวยขนาดนี้
ไม่ใช่เขาการันตีขนาดนี้คุณผู้ชมเราต้องเชื่อมั่นนะ
แล้วก็ต้องบอกเลยถ้าไม่แกรนจริงไม่แกร่งจริงอยู่ไม่ได้นะจ๊ะ
ในวงการนี้ สิบหก ปี บอกเลยว่าเสียงเขาดีการันตีดนตรีเพราะกับวงออเคสตรา หกสิบ ชิ้น
คุณผู้ชมไม่มีอะไรคุ้มไปมากกว่านี้แล้วแล้วก็ห้ามพลาดเด็ดขาด

เออลืมบอกชื่อคอนเสิร์ตเนอะ
ก็อยากให้ทุกคนที่ชอบฟังเพลงสากลแบบกบนะคะ
ยิ่งใหญ่อลังการนี่ก็ต้องงานนี้พลาดไม่ได้
ก็จะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบได้ยินเสียงอะไรที่ไม่เหมือนคอนเสิร์ตปกติทั่วไปแน่นอน
นี่การันตีย้ำชัดขนาดนี้แล้วนะคะ
จะช้าอยู่ใหญ่รีบไปจองบัตรแล้วก็ไปพบกับตัวพ่อตัวแม่ในวงการบันเทิงกันได้เลยนะคะ
เอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเราสุดพิเศษพี่กบสวนิตนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมไปดูนะคะ

เอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคุณผู้ชม
เดี๋ยวเชอรี่ลาไปก่อนช่วงหน้าพบกับข่าวกีฬาอีกครั้งค่ะ